กลับมาในช่วงนี้นะครับอาจารย์พอพาทินีอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ

วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการรับทรัพย์โชคลาภของบ้านมือสองเหรอคะหมอไก่
ใช่ค่ะเป็นการ จัดฮวงจุ้ยสำหรับบ้านมือสอง นะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งจริงการจัดฮวงจุ้ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ควรจะทำกันทุกบ้านอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งหรือบ้านมือสอง
แต่ว่าโดยเฉพาะบ้านมือสองเนี่ยควรจะมีการจัดฮวงจุ้ยเพื่อเรียกโชคลาภ
เอาทำไมต้องทำไมต้องเน้นบ้านมือสอง
เพราะว่าบ้านมือสองเนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาถือว่าเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าไร้พลัง
เนื่องจากเจ้าของเก่าเขาได้ใช้โชคลาภหรือว่าใช้ทรัพย์ของบ้านหลังไปจนหมดแล้ว

ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ไม่ดีนะ
แต่แค่เป็นบ้านที่ว่างเปล่าเหมือนกล่องเปล่าไร้พลัง
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่อยู่บ้านมือสองเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยอยู่ไม่ดี
ไม่ใช่นะคะอยู่ก็คือเหมือนว่าแค่มันไม่มีอะไรก็เท่านั้นเอง
เราก็คือควรจะจัดฮวงจุ้ยเพื่อเป็นการเติมโชคลาภเข้าไปในบ้านหลังนี้
เอาล่ะแล้ว จัดยังไงคะหมอไก่เริ่มที่
มันจะมีสามวิธีนะสามวิธีเด็ดเลยนะคะ
วิธีแรกก็คือเป็นการติดป้ายอธิษฐานเอาไว้หน้าบ้าน

ป้ายอธิษฐานลักษณะจะคล้ายกับคำอวยพร
เคยเห็นหน้าบ้านบางคนไหมที่เป็นกระดาษสีแดงสองแผ่นติดเอาไว้หน้าบ้าน

การจัดวางตรงนี้ค่ะมีเคล็ดลับมีเทคนิคอะไรด้วยไหมคะ ค่ะเราควรจะมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง นะเช่นแบบพวกอะไรก้อนเงินก้อนทอง เคย เห็นไหม ค่ะ ค่ะ ก้อน เงินก้อนทองเหมือนของชำร่วยคล้ายๆอย่างนี้ ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะแล้วก็พวกแบบพวกธนบัตรที่ระลึกหรือว่าพวกกระปุกออมสินอะไร ก็ได้ที่เราเห็นแล้วเรานึกถึงเรื่องของเงิน อ่าเราควรจะวางไว้ในแบบ อ๋อ ครับ ค่ะ
งานอ่านี่ก็คือก้อนก้อน ทอง อ่านะคะ เราควรจะวางไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้ห้องทำงานก็ได้แต่ ว่าเราไม่ควรจะเอ่อวางเอาไว้ในห้องรับแขก เอาทำไม อ่าเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการโชว์เงินโชว์ทองให้คนอื่นเขาเห็นนะเหมือนควัก เงินออกมา ก้อนทอง ก้อนทองวางไว้ที่ห้องทำงานครับ ค่ะค่ะ ทำไมอะคะ อ๋อ
อาจจะมาขอยืมเงิน หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะแบบว่าโดนเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน โอ้
ให้เก็บเอาไว้ที่ห้องทำงานให้เงินไหลมาเทมาเนอะ
จริงอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นบ้านมือสอง
บ้านมือหนึ่งก็ทำได้ด้วยไหมคะหมอไก่
ด้วยค่ะแต่ ว่า อ่าแต่ ว่าเน้นย้ำแบบบ้านมือสองเนี่ยควรจะทำอย่าง น้อยใ ช่อย่างน้อย สามข้อควรจะทำสักข้อหนึ่งก็ยังดี ได้ด้วย เหมือนกัน ครับควรเลย ค่ะ อืม อา
แล้วมีข้อควรระวังอะไรไหมคะหมอไก่
เราควรระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำรั่วซึมภายในบ้าน
ส่วนไหนที่มีน้ำมีรั่วมีซึมนี่คือต้องแก้ไขเพราะว่า
เพราะน้ำเนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคลาภใช่ไหมที่เราเคยบอกไปแบบหลายๆเทปแล้วนะคะครับ ค่ะ ค่ะ
รั่วซึมเนี่ยก็หมายถึงว่าเงินทองรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครแบบจะลงทุน
จะเสี่ยงดวงจะอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวัง

ก็ต้องดูว่าอย่าให้มีน้ำรั่วน้ำซึมในบ้าน
ซึ่งจริงแล้วนอกเหนือจากเรื่องของห่วงจุ้ย

เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีรอยรั่วรอยซึมอะไร
ทำให้เรียบร้อยแก้ไขให้เรียบร้อย เดินเหยียบลื่นปื๊ดขึ้นมาโอ้
เป็นอุบัติเหตุนะครับเอาล่ะทิ้งท้ายกันในวันนี้คุณผู้ชม
รอจนถึงช่วงท้ายของรายการแน่นอน
หมอไก่ครับวันนี้มีอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมไหมฮะ
มีเลขนำโชคนำโชคอะไรไหมคะ

นะสาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ นี่เป็นเลขนำโชคของวันนี้ใช่ไหมคะ?

เป็นเลขนำโชคไม่ได้หมายความว่าให้เอาไปเสี่ยงโชคอย่างเดียว

ถ้าเกิดมีเลขเหล่านี้อยู่ในชีวิตเราช่วงวันนี้ก็จะมีโชค

ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ

แล้วก็รับชมเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
แล้วก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่ได้เสื้อไปด้วยในแฟนเพจตลอดข่าวเช้านี้
แล้วก็หลายคนทวงมาบอกว่าวันนี้
ทำไมน้องใบตองไม่ใส่ชุดไทยอย่างที่ผม
คุณชนะคุณเป็นคนพูดคุณรับผิดชอบ

ทีมงานไปหามาทีมงานก็ไปหามา
กลายเป็นว่าชุดของน้องน้องใบตอง